จอดรถหน้าบ้านขวางบ้านเหมือนกัน

คือฝั่งที่เดือดร้อนเอารถเข้าออกไม่ได้
เวลาจะไปทำงานต้องทำไงรู้ไหมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

หรือว่าออกจากบ้านทำแบบนี้มาสามปี

เคยไปบอกกับเพื่อนบ้านแล้วนะ เพื่อนบ้านบอกอะไรรู้ไหม น้องเข็นเลยพี่เข้าเกียร์ว่างไว้อยู่แล้ว อืม ว่า
ต้องทำอย่างนี้เป็นประจำครับ ครับ นั่นนะคะ จะเข้าบ้านนะคะ
ตอนนี้ต้องเข็นรถอยู่ประมาณสามคัน
กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าจะเขียนยังไงอะอ๋อ
เอาที่เอาที่เอาที่
ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง

ตรงนั้นจอดทิ้งไว้อีกคันที่สี่
ค่ำมาเลิกงานจะกลับบ้านเข้าบ้านไม่ได้

ขนาดว่ารถเขาแค่เอ้ยเป็นมอเตอร์ไซค์อะนะ ไม่แล้วคนที่เขาเขา
เขาจอดแบบนี้เขาเขาไม่ได้คิดหรอกว่า บ้านอื่นจะเดือดร้อน

ว่าบางบ้านไม่ได้มีแค่คันเดียว
ล้ำคนอื่นเขาแบบนี้คุณผู้ชมฮะแล้วเหตุการณ์นี้มันเกี่ยวข้องกับบ้านหลายหลังด้วย ไม่ใช่แค่บ้านฝั่งตรงข้ามนะ ข้างๆก็เหมือนกัน โอ้โหไม่ต่างกันเลยคุณผู้ชมฮะจอดขวางเป็นตัว L แบบนี้ครับใช่ อ่า ใช่ ค่ะ
แล้วบ้านของผู้เดือดร้อนเนี่ยอยู่ในสุดของซอยอะ
เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามมีฝั่งไหนบ้างมีด้านข้างหนึ่งหลังแล้ว
เฉียงด้วยฮะจอดรถบล็อกไว้หมดเลย
ทีมข่าวเลยไปที่บ้านหลังนั้นปรากฏว่าเป็น
เป็นหมู่บ้านเดิมที่เคยเสนอข่าวไปแล้ว เมื่อไม่นานที่ผ่านมา อ๋อเหรอ เรื่องอะไร
เรื่องที่จอดสร้างที่จอดลุกล้ำทางสาธารณะ
เออจนเทศบาลเขาสั่งรื้อนนทบุรีทางขวาเนี่ยจำได้ไหม
คุณผู้ชมฮะ อ๋อที่เมื่อก่อนมีหลังคามา
ใช่ที่เหมือนปลูกต้นไม้ไปด้วย นั่นแหละฮะ อยู่ในหมู่สี่
ซอยสิบสามวัดลาดประดุกตะบนบางครูรัฐจังหวัดนทบุรี
บ้านของคนที่ร้องเรียนเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นอยู่สุดซอยฝั่งซ้ายครับ
นี่เหรอ บ้านคู่กรณีอยู่ฝั่งตรงข้ามสองหลัง ส่วนอีกหลัง ค่ะ
อยู่ติดกับบ้านพี่เขาเลย เป็นตัวL เอ่อตอนนี้รถของเพื่อนบ้าน อ๋อเป็นตัว L อย่างที่ดอม บอกเนาะ
ไม่ได้จอดอยู่นะคาดว่าน่าจะออกไปทำงานตอนที่นักข่าวไปถึงเนี่ยคุณ ผู้ชมฮะนี่ไง
คุณผู้ชมหน้าจอเนี่ยทำให้เห็นชัดเลย วงเหลืองๆนะคือบ้านหลังใน อ่า
บ้านผู้เสียหายอะ แต่ว่าเนี่ยสองหลังขวาแล้วก็อีกหลังหนึ่งทางซ้ายโอ้โหบล็อก
ทั้งนั้น ก็อยู่ด้วยกันติดติดกันนี่แหละฮะ เจ้าของบ้านผู้เสียหายนะ ค่ะ ครับ
เขาชื่อคุณชัยนรงค์หรือว่าคุณอามคุณอามก็เล่าให้ฟังนะทุกวันเนี่ย
ผมต้องเข็นรถของเพื่อนบ้านเข้าเข้าออกออกเพื่อจะเอารถตัวเองเนี่ย
ออกไปทำงาน แล้วพอผมไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกอ๋อคุณอามคุณเข็นเลย
ใส่เกียร์ว่างไว้อยู่แล้ว แต่ที่ทะเลาะกันหนักสุดเนี่ยเป็นบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านคุณอามครับ กลับบ้านมาเหนื่อยๆเนี่ย
ที่ฝั่งนั้นฝั่งตรงข้ามนะเขาเคยบอกคุณอามว่า อาม พี่เคยอยู่มาก่อน
ถ้าอยากแจ้งความก็ไปแจ้งเลย ทำให้คุณอามต้องทนอยู่แบบนี้มาตลอดสามปีครับ
ส่วนคุณโบแฟนคุณอาร์มเป็นคนถ่ายคลิปนะคุณโบบอกว่าครอบครัวของคุณอาร์มเนี่ย
อยู่ที่บ้านหลังนี้เกือบสามปีแล้วก็มีปัญหาตั้งแต่ช่วงแรกแรกแล้วล่ะบางวันนะ
เพื่อนบ้านก็จอดรถบล็อกเป็นรูปตัวแอลออกไปไหนไม่ได้เลย

โอ้จะไปยังไงต่อล่ะ
เออแล้วเท่าที่คุยกับเพื่อนบ้านนะอันนี้คุณโบเล่านะ
เพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือมาบอกกับเธอว่า
ถ้าอยากจะเข้าออกก็เข็นเอาเองสิ
ล่าสุดคุณโบพยายามบอกเพื่อนบ้านกลายเป็นว่า
เพื่อนบ้านอ้างว่าโอ๊ยคุณโบ
ก็ทำกันแบบนี้มานานแล้วจะให้ทำยังไงอะ

คือการทำมานานแล้วไม่ใช่ว่ามันทำถูกไง

เพราะเคยเข็นรถไปโดนเพื่อนบ้านสุดท้าย

อยากให้หน่วยงานที่จะมาเป็นคนกลาง

นักข่าวไปหาเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามอะ
ที่มีปัญหากับบ้านคุณโบคุณอามเนี่ยนะ ค่ะ
บ้านหลังนั้นเขาขายของชำอยู่ในหมู่บ้านครับ

ว่ามันเป็นยังไง ฝั่งนั้นกลับมาบอกว่าไม่ว่างอะจะขายของ ค่ำๆค่อยมาแล้วกันนะนักข่าว อยากรู้ว่าในมุมคุณ
ตอนนี้ไม่ว่าง ส่วนประธานชุมชนหมู่บ้านครับอย่างท่านประธานอมรก็บอกว่าเพิ่งทราบว่าลูกบ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องที่จอด ครับ
ปกติลูกบ้านก็จะพูดคุยแล้วก็ตกลงกันเองเพราะหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีนิติบุคคลครับ
ประธานชุมชนก็ช่วยอะไรไม่ได้มากครับได้แต่แนะนำว่าให้ไปร้องเรียนกับเทศบาลก็แล้วกันนะ อืม ไม่รู้จะทำไงนะ